ยินไหมเขาว่ากันว่าไม่อยากเสียเพื่อนอย่าสัญหาทำธุรกิจด้วยกัน
อันนี้เรื่องจริงคุณผู้ชมแต่บอกเลยว่าหลายคนอาจจะกลัวในการจับมือทำธุรกิจกับเพื่อนซีเพื่อนสนิทนะ
แต่ว่ากิกดานัยบอกเลยว่าไม่กลัวเพราะว่ามีเพื่อนรักเพื่อนซีอย่างเกรทวรินทรมั่นใจเชื่อใจแน่นอน
เขาบอกว่าต้องอาศัยความเชื่อใจซื่อสัตว์ต่อกันและกันค่ะแค่นี้ยังไงก็ไม่ผิดใจกันอยู่แล้ว
สูตรนี้พี่กิกบอกเลยว่าตอนนี้ทำให้ตัวเองทำธุรกิจร้านอาหารร่วมกันมากกว่าสิบปีแล้ว
เราเพิ่งรู้นะทำมาเป็นสิบปีแล้วกับเกรทวรินทรเนี่ยยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาโอ้โหล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกันเลยค่ะ
แต่ก็ฟันฝ่าวิกฤตในช่วงนั้นมาได้เพราะว่าสูตรนี้ใช้ได้ดีจริงๆก่อนจะทิ้งท้ายด้วยว่า
ผมยอมธุรกิจเจ๊งดีกว่าเสียเพื่อน
ทำธุรกิจด้วยกันมาสิบปีแล้วสิบปีแล้วแล้วก็ อาศัยในเรื่องของการ ไว้ใจซึ่งกันและกัน
สำคัญที่สุดเลยคือเรื่องของการ ซื่อสัตว์ซึ่งกันและกัน
ซึ่งผมกับเกรทคุยกันอยู่แล้วว่าวันหนึ่งธุรกิจจะสำเร็จหรือธุรกิจจะเจ๊งลงก็ไม่โทษกัน
เรามองว่ายอมธุรกิจเจ๊งดีกว่าเสียเพื่อนครับผม
คนใจใจก็มีทำธุรกิจการรักกันรู้ใจกันดีคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องงานเรื่องธุรกิจไปแล้วอัปเดตเรื่องลูกกันหน่อย
เพราะว่าวันที่ไปเจอพี่กิกเนี่ยนะเจ้าตัวเนี่ยพาลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องก้าวค่ะน้องก้าวสาม
ขวบแล้วนะเอามาออกงานด้วยรู้งานมากน่ารักมากมารยาทดี
ต่อทันทีคนแรกน่ารักเบอร์นี้คนที่สองตามมายัง

กิกบอกทันทีว่าปีนี้ปั๊มแน่
เพราะว่าอยากได้ลูกชายเพิ่มครับ
หลายคนอาจจะมองว่าอยากได้ลูกสาว
แต่จริงแล้วตอนจริงความรู้สึก
เราอยากได้ลูกชายแมน

ว่าจะมีแค่สองคน ก็
ถ้าเกิดคนที่สามเขาเขาอยากมาอยู่กับผมก็

เผื่อว่าจะมีอีกสักคนเป็นสามคนก็ดีครับ

อยู่กับลูกก็เลยอยากจะมีสักหลายคน